ไปดูชีวิตดีๆที่ลงตัวของชาวกรุงเทพมหานครกันหน่อยดีไหมคะ

คุณตื่นเช้ามาขับ รถออกจากบ้านสิ่งที่คุณเจอคือ อืม

ติดมากและจะบอกว่าไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่รู้สึกแบบนั้นนะคะ
แม้แต่เทพเจ้าเองยังต้องยอมให้กับรถติดของกรุงเทพ

ทอเทพเจ้าสายฟ้า คริสเฮมเวิร์ธนั่นเองนะคะ
เป็นคลิปที่คนในรถตู้ถามว่าเป็นยังไงบ้าง

เงียบตรงนี้ฉันเกลียดรถติด

เอาเลยครับ ทุบให้มันไปกันได้สิ

ความรู้สึกในเช้าวันจันทร์ของทอเทพเจ้าสายฟ้า
กับชีวิตดีๆที่ลงตัวของคนกรุงเทพ
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน

เขาบอกว่าถ้ามาแล้วไม่เจอรถติด

อยากให้ทอเนี่ยใช้สะพานไบฟรอส
ที่สามารถเดินทางไปไหนก็ได้ในจักรวาลเหมือนในภาพยนตร์

คือเราก็อยากมีมันทำได้หรือยังมันทำได้หรือ

ใครที่ไม่รู้จักทอนะคะก็
ภาพยนตร์เรื่อง Avengers เป็น เทพเจ้าสายฟ้า อืม
หรือจริงๆแล้วคริส เฮมเวิร์ธเนี่ยมีภาพยนตร์ มีผลงานภาพยนตร์ หลายเรื่องเหมือนกันเยอะเยอะ

อันนี้เขามาถ่ายหนังในเมืองไทยนี่แหละนะแต่มาเจอรถติดซะก่อน

แล้วนั่งแบบเมื่อไหร่จะถึงอะ
เดี๋ยวก็ชินครับ มาบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน

เอาว่ากันไป